ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะที่ขอนแก่นตบกันหน้าโรงแรมค่ะ
เขาบอกว่าเป็นเขาบอกว่าเป็นเด็กเอ็นนะเด็กเอ็นเตอร์เทน
คู่อริกันตบกันอยู่หน้าโรงแรมพนักงานเนี่ยต้องออกมาแยกกันให้วุ่นเลย
เขาบอกว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยเพราะว่าเคยมีประเด็นบาดหมาง
แล้วก็ถูกรุมทำร้ายมาก่อนวันนี้เขาเลยขอมาเอาคืนค่ะ
ชุดสีชมพูครับส่วนสาวอีกคน

ตรงนี้เขาบอกเป็นโรงแรมชื่อดังที่ขอนแก่นนะคะตบกันอย่างนี้ถึงหัวกันหยุมหัวกันแบบนี้เลยค่ะ
คลิปนี้ถูกโพสต์ลงเฟซบุ๊คชุมชนข่าวขอนแก่นเขียนบอกว่า
เรื่องราวเกิดขึ้นขณะที่ผู้เสียหายก็คือผู้หญิงเสื้อดำ
กำลังรับรองดูแลผู้ใหญ่อยู่บนโรงแรม
แล้วชุดสีชมพูผู้หญิงชุดสีชมพูคู่กรณีก็บุกมา
พยายามจะขอขึ้นไปบนห้องใช้เหตุผลสารพัด
ลืมของบ้างอะไรบ้างแต่ไม่มีใครยอมให้เธอขึ้นนั่น
แลกขาแลกเท้าแลกถีบกันแล้วนะคะ
สุดท้ายแล้วก็ทะเลาะกันนะคะ
เห็นบอกว่าสาวชุดดำเสื้อสีดำเนี่ย

เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าหกโมงสี่สิบนาที

ผู้สื่อข่าวเราเลยไปคุยกับผู้เสียหายที่ใส่เสื้อสีดำนะคะ
เธอบอกว่าหน้าเธอเนี่ยเจ็บไปหมดเลย
ที่หน้ามีบาดแผลช้ำตามร่างกายเป็นสิบจุดเลย
บอกว่าตัวเธอกับผู้หญิงชุดชมพูคนนั้นเนี่ย

กับพี่สาวและแฟนของพี่สาวรวมถึงผู้ใหญ่คนหนึ่ง
เปิดห้องในโรงแรมเพื่อดื่มสังสรรค์กัน
กระทั่งคู่กรณีชุดชมพูคนนี้เนี่ย
ก็เดินเข้ามาในห้องลักษณะเมาหนัก
พูดเสียงดังสร้างความรำคาญทุกคนก็เลยไล่กลับ
สุดท้ายคู่กรณีชุดชมพูนี่ก็กลับไป
แต่หกโมงเช้าอีกวันหนึ่งวันถัดมาเนี่ยค่ะ
ก็บุกมาหน้าโรงแรมแล้วก็อย่างที่เห็นตามคลิปเลยนะคะ
พยายามจะบุกขึ้นไปที่ห้องของเธอให้ได้แต่ไม่มีใครให้ขึ้น
สุดท้ายก็เลยทะเลาะกันตบตีกันแบบนี้ค่ะ
บอกว่าที่ต้องแจ้งความเป็นเพราะว่า
หลังจากที่ก่อเหตุหน้าโรงแรมนี้ไปแล้วเนี่ยนะ

ส่งข้อความมาข่มขู่เธอบอกว่าเดี๋ยวจะพาพวกมาเอาคืนอีก

ส่งมาข่มขู่เธอเลยบอกว่าเธอเลยขอรวบรวมหลักฐานแล้วแจ้งความดีกว่า
ก็ไม่รู้เหตุผลอะไรทำไมเขาถึงมามีแบบ
ความในใจกับหนูแล้วก็แบบสุดท้ายเขาก็มาทำร้ายหนูแทน
แล้วก็มีส่งข้อความมาข่มขู่ค่ะหลังจากที่มีเรื่องเสร็จแล้ว
แล้วก็มีเหมือนโยงไปทาง

เหมือนเขาจะพาพวกกลับมา
เหมือนจะกลับมาทำร้ายหนูอีกอะไรประมาณนี้ค่ะ
เราคุยกับผู้หญิงเสื้อดำที่ว่าเป็นผู้เสียหายแล้ว
เราก็ได้คุยกับผู้หญิงชุดชมพูที่ว่าเป็นคู่กรณีด้วย
แล้วก็ติดต่อไปนะเธอบอกว่าวันนั้นน่ะ
เธอจะขึ้นไปเอากระเป๋าเสื้อผ้าในห้องพักของผู้หญิงคนนี้
อยู่ข้างบนโรงแรมเพราะจะกลับบ้านที่โคราช
แต่ว่าผู้หญิงชุดดำคนนี้ไม่ยอมให้เธอขึ้น
แล้วก็อย่างที่เห็นว่าทะเลาะกันในคลิป

ผู้หญิงเสื้อดำคนนั้นที่เป็นที่ว่าเป็นผู้เสียหายเนี่ย

เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะก่อนหน้านี้เธอบอกว่า ทำไมฮะ
ของผู้หญิงเสื้อสีดำคนนั้นมาก่อน
วันนั้นก็เลยถูกรุมทำร้ายที่หน้าโรงแรมแบบสามต่อหนึ่ง
เธอบอกว่าจมูกเพิ่งทำมาเนี่ยเสียหายหมดเลย
แค่ถุงเสื้อผ้าถุงเดียวค่ะพี่เขาเอามาให้หนูอะมันก็จบแล้วแล้วหนูอะต้องกลับบ้าน หนูนัดกับลูกไว้แล้วว่าหนูอะ
หนูเพิ่งทำมาวันที่สิบสี่เดือนเดือนที่แล้ว แล้วหนูไม่

แต่สุดท้ายคือคุณไปทำร้ายกันอย่างนี้มันก็ไม่ได้

ว่าตกลงใครผิดใครถูกแล้วก็ว่ากันไปตามนั้น